รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ครับเครียดไปนอนไม่หลับเวียนหัวเลยครับที่นี่
บอกความดันขึ้นร้อยสี่สิบก็เรียกว่าสูงพอสมควรทีเดียว

ในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนของการขึ้นปีใหม่ของชาวไทยนะครับ

กับรายการที่เป็นขวัญใจของนักสู้ชีวิตทั่วประเทศ
เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ครั้งที่แล้วเราอยู่กับคุณพ่อผู้ใหญ่มงคลนะ
คนนี้เป็นตัวแทนแห่งความใจเย็น

เป็นตัวแทนแห่งเรียกได้ว่าใช้ชีวิตแบบดีจริง
อยู่ครอบครัวสามคนครับ
อยู่กับภรรยาที่ประสบอุบัติเหตุหลังหัก
แล้วก็ลูกชายสมองไม่ดี
เกิดมาก็ป่วยเป็นโรคตัวเหลือง

ตอนนี้ก็อายุสามสิบสี่ปีแล้ว
อาการเขาคือจำไม่ค่อยได้นะครับ
หลงลืมๆไป ไม่นานลืมหลังนะครับ

ที่ผมพิการขาเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ล้ม
ผมมีเงินเก้าพันบาทเป็นก้อนสุดท้ายครับ
ผมลงทุนเต็มที่คือเอามาทำโรงเห็ด
ถ้าไม่สำเร็จถือว่าครอบครัวผมจะหมดตัวไปตรงนี้
เริ่มทำฟาร์มเห็ดมาได้สองเดือนครับ
มีสองโรงเรือนครับลงทุนไป
พัน สองเดือนที่ทำมาก็หักค่าใช้จ่ายก็ได้อยู่
พัน แต่มันก็ไม่พอที่ว่าจะจุนเจือครอบครัว
คืออยากได้เงินมาเพิ่มโรงเรือนขยายโรงเรือน
แล้วก็อยากฝึกให้ลูกชายที่ว่าความจำไม่ดีเนี่ยครับ
อยากให้ฝึกตรงนี้ทำงานตรงนี้
เผื่อว่าพ่อหรือว่าแม่ไม่มีชีวิตอยู่
เขาก็จะได้ทำเลี้ยงตนเองได้ครับ
เพลงนี้เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณมงคลร้อง

ดูสิว่าวันนี้เขาจะทำเพิ่มได้อีกเท่าไหร่

เป็นมรดกสุดท้ายเพื่อลูกครับ

สวัสดีค่ะ

วันนี้ก็มากันทั้งครอบครัวเหมือนเดิมนะครับ

คุณประเทืองนะครับ

ค่ะ
คราวทีมงานเขาก็รายงานกันมาเลย

แต่พอกลับไปบ้านไปนอนคิด

ถึงขั้นเครียดเลยเหรอครับคุณมงคล ครับ คือในชีวิตผมเนาะก็ไม่เคยมีเงินที่ว่าจะได้เป็นก้อนสี่หมื่นบาทแบบนี้ ไปก็คิดว่า
กว่าจะร้องไม่ได้ครับกว่าสองหมื่นอาจจะหายไปอย่างนี้ครับก็เลยเครียด เครียดไปนอนไม่หลับเวียนหัวเลยครับที่นี่ เครียดเลย

ก็เรียกว่าสูงพอสมควรทีเดียว
มันยังไม่เกิดขึ้นคุณมงคลเพลงก็ยัง
ไม่ได้ฟังว่าไอ้เพลงที่สี่มันจะยากจะง่ายเราก็ยังไม่รู้เลย

กลับไปที่บ้านได้ไปคุยให้คนแถวบ้านฟังบ้างไหมเนี่ยว่ามาแข่งร้องเพลง

ชาวบ้านเขาว่าไงให้กำลังใจมายังไงบ้าง
ให้กำลังใจว่าเอาสู้นะไปนี่ก็เอาให้ได้เงินล้านเลย

ครับวันนี้ผมได้มาออกรายการร้องได้ให้ล้านนะครับ
ผมก็อยากให้พี่น้องตำบลหินโคนอำเภอจักราช ช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
วันนี้คุณมงคลมาถึงเพลงที่เป็นเป้าหมายนะครับ
ก็บอกกับเราไว้ตั้งแต่ครั้งแรกว่าต้องการหกหมื่นบาท
สถานะของคุณมงคลตอนนี้ใช้ตัวช่วยไปแล้วสองตัว
ก็คือข้ามไปเลยกับเพลงเก่ง
ตอนนี้ยังมีโอกาสเลือกได้อีกหนึ่งตัวนะครับ

เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท

อินโทรเพลงที่สี่ มาเลยครับ
ลุงมงคลครับผมนี่คืออินโทรเพลงที่มีมูลค่าหกหมื่นบาท ครับเป็นไงครับ

เคยฟังอยู่ครับ ก็ลองทวนทวนตามสเปสปะตามฟังวิทยุแล้วครับ
ไปขายของกลับมาก็ฟังเลยครับกลางคืนก็ฟังจ้ะ
เพลงไหนครับที่เขาเปิดลูกทุ่งเพลงเก่าๆอย่างนี้นะครับ
ต้องชัวร์นะถึงอยากให้เล่นนะค่อยคิด
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่
มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณมงคลครับคุณมงคลจะสู้หรือจะหยุดครับ

ไม่คิดเลยนะครับว่าคุณมงคลจะตอบว่าสู้นะครับ
ตอนแรกผมคิดว่าคุณมงคลจะหยุด

เอาแรงฮึดมาจากไหนไหนเล่าให้หนูฟัง
แรงจากกำลังใจที่พี่น้องเชียร์

เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ค่ะ
เลือกได้อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับ
แผ่นที่๑แผ่นที่สองแผ่นที่สี่แผ่นที่ห้า
คุณมงคลครับแผ่นไหนครับ

ครับ

ฮัลโหล คุณสายส

เพลงที่ติดขัดอยู่ค่ะคุณสายเป๊กจะให้คุณสายคุยกับลุงมงคลนะคะ

คือเพลงนี่นะอยากอยากฟังท่อนสองนะใส่ ท่อนแรกพอจำได้
ของน้องของคนรวยๆเนาะ
ห้องนอนของคนรวยรวย จะมีคนสวยนอนซุบแก้มใจ

ห้องคนจนทุกคน มองไม่
ห้องนอนคนจน
ไม่รู้ว่าถูกหมดหรือไม่หมดไม่รู้แล้วครับ

เอางี้ไม่เป็นไรถ้าเราไม่ชัวร์เรื่องเนื้อเพลง
วยพรดีกว่าเพลงนี้หกหมื่นเลยนะคุณใสนะ

ความมั่นใจของแกจะ ดีกว่าครับ ครับ อ่า
ครับให้สู้ๆให้ ตลอดให้ร้องเพลงให้จบทุกครั้งครับ
โอเคขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจนะคุณใส่นะ
ขอบคุณ มากครับขอให้ คุณสายสุขภาพแข็งแรงค่ะ
นี้กำลังใจเนี่ยสำคัญ

คุณพี่ประเทืองเชิญบนเวทีค่ะ

เอายาดมมาแบ่งดมด้วยก็ได้นะ

เดี๋ยวไม่ได้ตะแคงตะแคง

ขอบคุณครับคุณประเทือง

พี่ประเทืองก็หอมฝั่งเดียวไง

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

ห้อง
นอนของคนคน
จะมีใครสน

อย่างเรา มุ่ง

เสือเก่าๆ สาวคน
ใดที่ไหนจะสนใจ
เรา จึงต้องนอน

องนอนของคนรวยรวย คงมีคนสวยนอนซบแก้มใส
ห้องคนจนต้องทนซบหมอนมองไม่ ปีทั้งปีไม่มีสาวมายิ้มให้
ใครจะเห็นใจบ้างไหมหน้ามน ช่วยมาเป็นแม่สีเรือน
ช่วยมาเยี่ยมเยือนห้องนอนคนจน ขอความเมตตาสักคน
ให้พี่ได้พ้นความว้าเวตาวาน
ห้องนอนของคน
จนจน ได้หลบแดดฝน ทนทุกข์อยู่นาน
หรือเขาช่างที่เอาไม้ลังสร้างบ้าน
คิดคิดไปพี่อยากหรือไม้เผาถ่าน
เขาไม่ต้องการห้องนอนคนจน
นี่ก็คือเพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ
ร้องจบไปแล้วนะครับคุณมงคลก็มีออกอาการไม่มั่นใจอยู่บ้างนะครับ
ร้องไปไม่เต็มเสียงเท่าไหร่แต่ก็ออกมาชัดได้ยินชัดทุกคำ
ระวังระวังแหละร้องด้วยความระมัดระวังจริง
ตอนนี้ร้องไปแล้วรอประกาศผลเท่านั้น ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
พร้อมนะครับ เอาละครับ พร้อมครับ
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณมงคลร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณมงคลร้อง

ร้องได้ครับ โอเค ได้แล้วได้แล้ว

สมชายลุงมงคลตอนนี้ทำได้แล้วจริง

ห้องนอนคนจนนะครับสายันสัญญา
เพลงนี้คือเพลงที่สี่สำหรับคุณมงคล
พี่ประเทืองทำไมมีน้ำตาซึมออกมา

ที่มาสมัครมารายการเนี่ยคิดว่า

งั้นก็ต้องกอดคนที่ทำได้อยู่ตรงนู้นนะคะ

ยังอยู่กับเราต่อนะครับเพราะว่ายังร้องไม่ผิดเป็นสิทธิ์ของผู้แข่งขันนะครับที่จะได้แข่งขันต่อไปจนกว่า จะร้องผิดหรือจนกว่าจะบอกผมว่าหยุด จ้ะ
ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ฟังเพลงนี้เป็นอินโทรของเพลงที่ห้าที่มูลค่า แปดหมื่น บาทถ้าพร้อมมาเลยครับอินโทรเพลงที่ห้าครับ
นี่คืออินโทรเพลงที่ห้าค่ะมีมูลค่า แปดหมื่น บาทค่ะลุงมงคล ครับ เป็นไงครับ ฟังแล้วงงเลยนะ ฟังแล้วงง ครับจะเป็น
ของเพลงใหม่พิรมพรหรือไง ตอนนี้ตัวช่วยไม่มีนะฮะก็ต้องบอกไว้แต่ถ้าจะสู้ถ้าร้องผิดขึ้นมาหกหมื่นที่มีอยู่เหลือครึ่งเดียวเหลือสามหมื่น นะครับ ครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มูลค่า แปดหมื่น บาทคุณมงคลครับ จะสู้หรือจะหยุดครับ
หยุด

หยุด

หยุดค่ะ
ไปไม่ได้นะ ครับ จ๋า

เพราะว่าไม่คุ้นชินกับเพลง ไม่ชิน
นักสู้ชีวิตของเรานะครับตกลง หยุดในเพลงที่ห้านะครับ
ก็รับเงินสะสมมานะครับในเพลงที่สี่นะครับ
วันนี้รับไป หกหมื่น บาทครับ
ก็สมปรารถนาสมกับที่ตั้งความหวังเอาไว้นะครับ
ว่าต้องการหกหมื่นบาท
วันนี้คุณมงคลได้หกหมื่นบาทจากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตไปจริง
ก็ตามฝันนะครับจะเอาไปทำโรงเห็ดเพิ่มอีกสองโรงให้กับลูกชายนะครับ
แล้วก็ถ้าเหลือก็อย่าลืม ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วย
จะได้อยู่เห็นความสำเร็จของลูกชายในวันนั้น
ลุงมงคลคะวันนี้ลุงมีอะไรอยากจะพูดกับครอบครัวหรือว่าพูดกับใครก็ได้ ครับผม

ก็ ผมก็อยากขอขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้าน
ให้โอกาสผมคนจนคนนี้ได้ขึ้นมาบนเวทีนี้ ได้ช่วยชีวิต พวกผมและว่าครอบครัวได้มีเงินส่วนนี้มาครับ

ครับทั้งสองท่านครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานครับ ทีมงานที่ไปถ่าย วี ดี อาร์ แล้วก็ทีมงานอยู่ในสตูนี่ครับ
แล้วก็ขอบคุณกองเชียร์หรือว่าพี่น้องทุกคนลูกหลานที่มาเชียร์ผมวันนี้ผมก็ขอขอบคุณอย่างมากเลยครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยครับ
ถือว่าให้กำลังใจผมผมก็ได้สู้ชีวิตมา ถึงนี่แล้วก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผม ครับดังนั้นผมเองก็ขออวยพรให้ทุกท่านเนาะครับเนาะขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองทุกๆท่านครับให้มีแต่ความสุขความเจริญครับจะคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้ผู้ชมทุกท่าน จงรวยรวยครับมีความ

น้องใหม่วิ่งตามหลานวิ่งหกก็ล้ม
แล้วก็วิ่งเข้ามากอดเราเราตะโกนเรียกก็ไม่หยุด
ก็เลยไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่บอกสักคำ